มาดูไข่ไข่ที่มันไม่เหมือนไข่

แล้วพอเอาไปส่องกับแสงมันก็มีแสงเรืองรองเหมือนกัน
นี่คุณลุงคุณป้าท่านเอามาส่องให้ดูแบบนี้คุณ

จริงไข่เรืองแสงอย่างที่คุณว่าจริงนะฮะ

น้ำหนักเนี่ยพอจับดูมันยังกะหิน
แล้วก็คุณป้าพาไปดูเล้าเป็ดด้วยนะ
อ๋อนี่คือไข่เป็ดใช่ไหม ใช่ฮะเนี่ยเอาไข่ประหลาดที่ว่านี้นะฮะ
เป็นของคุณลุงสมพงศ์สายสูงเนินอายุหกสิบแปดปี
และป้ามะลิสายสูงเนินอายุหกสิบสามปี
คุณลุงคุณป้าสองสามีภรรยานะครับ
อยู่บ้านเล็กที่ผมต้องบอกบ้านเล็กที่ไหม

หมู่สองบ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาตร

ผู้สื่อข่าวไปถึงบ้านก็พบว่าลุงกับป้ากำลังจุดทูบจุดเทียน
ขอพรกับไข่เป็ดที่อยู่บนพาน

พร้อมกับขอโชคขอลาบให้สุขอนามัยแข็งแรงไปยันลูกยันหลานเลย
ขอโชคขออะไรขอร่ำขอรวยด้วยนะฮะ
ป้ามะลิเล่าให้ฟังบอกว่าเลี้ยงเป็ดมานานหกปี

ป้ากำลังไปเก็บไข่เป็ดตามปกติเหมือนทุกวันเลยนะ

มองเผินเหมือนไข่เป็ดทั่วไปนะ

ทีนี้ครับพอจับดูน้ำหนักมันมากกว่าไข่เป็ดปกติเลย

เมื่อนำไปส่องไฟตอนแรกจะส่องดูเอ๊ะมีอะไรนะ
มีตัว ลูกเป็ดมีตัวอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่ามันมีความโปร่งแสงเหมือนไข่ทั่วไปแหละ
แต่ข้างในไม่เห็นเป็นตัวอะไรเห็นเป็นจุดอย่างที่ป้าส่องให้ดูนะครับ
ป้ามะลิก็พานักข่าวของเรานี่นี่ทั้งป้าทั้งลุงแล้วก็ชาวบ้าน

แล้วก็พานักข่าวของเราไปที่เล้าเป็ดที่เลี้ยงไว้บริเวณหลังบ้าน
ไว้สามสิบห้าตัวครับพร้อมชี้จุดและจำลองเหตุการณ์
ในวันที่มาเจอไข่ประหลาดนี้แล้วป้าก็มาเก็บนะฮะ
ป้ายืนยันบอกว่าไข่ประหลาดนี้มันอยู่ในเล้าจริงๆนะครับ
ขณะที่คุณลุงนะคุณลุงสมพงศ์สายสูงเนิน
คุณลุงก็เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวลุงเองแล้วก็เมียลุง
ได้สอบถามเพื่อนบ้านแล้วก็ลูกแล้ว
ไม่มีใครทราบเลยว่าเป็นไข่เป็ดหรือเป็นวัตถุอะไรกันแน่นะครับ
ส่วนตัวลุงเองเชื่อว่าน่าจะเป็นของนำโชค

ก็เลยนำมาเก็บไว้ในหิ้งพระเพื่อบูชาขอโชคขอลาบนะครับ
แล้วก็ลุงยังอยากให้ผู้รู้มาให้ความกระจ่างกับเรื่องนี้หน่อย
เพราะคาใจนี่ลุงพูดเลยเออใครก็ได้มาอธิบายหน่อย
เอาจริงไข่ลุงแปลกไม่ใช่สิไข่เป็ดของลุง
มันแปลกจริง แปลกจริง
ฟังเสียงคุณลุงหน่อยคุณลุงอยากหาคนช่วยนะครับ
ลักษณะเป็นไข่ครับไข่เหมือนไข่จริงๆ
แต่ว่ามันมีน้ำหนักมากแล้วก็มีถ้าเอาไฟฉายส่องดู

อ่านี่ก็คือตั้งแต่ที่เก็บได้มาก็คือสงสัยมาโดยตลอด
สงสัยมาโดยตลอดครับแต่ก็ให้ลูกให้หลานดู
ก็ลูกก็บอกว่าโอ้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันทีนี้
จะไปให้คนอื่นดูก็อายเขากลัวเขาจะว่าโอ้มีคนเอาไปโยนใส่ไปแกล้งอะไร
ก็เคยถามบางคนเหมือนกันเขาบอกว่า
ก็มีเขามีเขามีไข่หินไข่อะไรเจียขายอยู่เขาว่างั้นผมก็เลย
ก็ไม่ไม่กล้าให้ใครดูแล้วก็ก็อายเขา
อยากขอนะครับขอผู้ที่รู้นะครับช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยให้ความกระจ่างแก่ผมด้วย
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
เด็กเอามาวางทิ้งหลอกผมแกล้งผมหรือยังไงก็
เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะครับก็อยากอยากจะให้ผู้รู้ครับ
ช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยชี้แจงให้ผมหายกระจ่างหายสงสัยด้วยครับ

ตอนคุณลุงคุณป้าพูดกับเราก็ได้ยินเสียงเป็ดไหมครับ

ไม่รู้เอาจริงดิฉันก็อยากรู้เวลานี้มีอะไรแปลกดิ

เพราะอาจารย์ออสท่านมีแล็บนะแล็บอยู่ที่มเกษตร

ท่านคอยพิสูจน์สิ่งอะไรต่างนี่แหละฮะ

อาจารย์ออสดูภาพดูคลิปดูข่าวนะ

อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ

ส่องไปอย่างนั้นเนี่ยจะต้องเห็นไข่แดงนะครับก็คือเรืองแสงเช่นกัน
ไข่เป็ดลองเอาไข่เป็ดจริงๆไปส่องไฟฉายนะครับ
จะเห็นการเรืองแสงเช่นกันแต่จะเห็นเงาดำดำ
เป็นของไข่แดงที่อยู่ข้างในแต่ไข่ตัวเนี้ย
เกิดการเรืองแสงจริงนะครับ แต่มองไม่เห็นไข่แดงเลย
มันก็คือหินดีๆนี่เองเนี่ยครับหินลักษณะที่เรืองแสงได้มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เพราะว่าองค์ประกอบของหิน ทางเคมีก็คือซิลิคอนไดออกไซด์
ซึ่งพวกนี้ โปร่งแสงได้นะครับ ตัวนี้ก็เกิดจากมนุษย์ทำขึ้นแน่นอน
เพราะว่า หินมีลักษณะถูกขัด นะฮะให้มีลักษณะเหมือนไข่
แล้วก็มีการแกล้งกันแน่นอนนะครับ ก็คือเอาไปปนใน เล้านะฮะ
ในตัวที่มีไข่จริงอยู่

แต่ว่าถ้าอยากให้อาจารย์พิสูจน์จริงว่าไอ้ตัวที่เป็นก้อนวัตถุประหลาดเนี่ย
คืออะไรกันแน่ต้องส่งมาที่ห้องแล็บ
ใช่อย่างน้อยจะได้ดูแบบผิวสัมผัสดูเรื่องน้ำหนักแล้วก็ลองส่องดูด้วย